คุณผู้ชมครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยหลายท่านก็ไปต่างจังหวัดนะ
ก็เอาเงินไปทอดกระถิ่นกันเวลาทอดกระถิ่นจะมีการทำต้นกระถิ่น
ก็คือเอาเงินไปติดเป็นต้นกระถิ่นนะเนาะให้มันสวย
แล้วก็เอาไปไว้ที่วัดเพื่อเตรียมแห่มีเจ้าภาพท่านหนึ่งเขาก็เตรียมต้นกระถิ่นไปสองหมื่นกว่าบาท
ตั้งอยู่ในจุดประลำพิธีเพื่อเตรียมแห่ออกไปช่วยงาน
จังหวะที่จะเอากลับเข้ามาเนี่ยจะเอาต้นกระถิ่นไปแห่เนี่ยมันหายไป
มันหายไปเพราะเห็นผู้หญิงคนนี้ในกล้องวงจรปิดทำทีไปร่วมงานกระถิ่น
ทำทีไปทำบุญใส่เสื้อสีขาวจะไปทำบุญกระถิ่น
ไปขโมยต้นกระถิ่นเขาถือออกไปหน้าตาเฉย นั่น
ใจคอคนเราคุณผู้ชมนี่คืองานบุญแท้เลยนะฮะ
ในวัดในวาเองก็ไม่เว้นนะ คนจะทำบาปแม้งานบุญมันก็บาป
ถูกต้องฮะใช่ไหมนะฮะวงจรปิดจับภาพได้
อันนี้คือวัดหนองปลาหมออำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
ผู้หญิงที่เราเห็นในภาพเนี่ยเป็นคนร้ายนะครับ
รูปร่างก็ทุ่มแบบนี้แหละใส่เสื้อแขนยาวสีขาวนะฮะ
กางเกงยีนถ้าเห็นอย่างนี้ก็ต้องคนมาทำบุญใช่ไหมใช่
เสื้อขาวมาอย่างนี้ทำทีไปเดินไปเดินมา
แล้วพุ่มกระถิ่นในวัดเนี่ยโดนขโมยไปด้วยผู้หญิงคนนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะฮะ
นายพร้อมพรมดีฮะรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลอบต หนองปลาหมอ

วันที่เกิดเหตุเนี่ยมีชาวบ้านเป็นหมื่นคนไปร่วมงาน

เขาก็ทำพุ่มกระถิ่นต้นกระถิ่นกันอะนะ
เจ้าภาพเจ้านี้สองหมื่นกว่าบาทแล้วไปวางเอาไว้ในประรำพิธี
แล้วเจ้าภาพออกไปช่วยงานวัดจัดเตรียมต่างนานา
แล้วพอถึงเวลาแห่ก็เดินกลับมา

ปรากฏว่ามันหายไปนะฮะมันหายไปนะฮะ
ไปฟังเสียงกรรมการวัดหน่อยครับ ทีนี้เจ้าของเขามาดูเขาก็หาว่า
เขาก็เห็นว่าพุ่มเขาหายไป อ่าเราก็ เช็คเช็คไปเช็คมามันก็ไม่มี
ก็ต้องหายจริงจริงทีนี้เช็คเช็ควงกล้องวงจรปิด
เขาก็บอกว่าคนนี้มันไปตั้งไว้ที่โต๊ะบัญชีการเงิน
ฝากไว้และเข้าห้องน้ำ แล้วก็จะกลับมาเอาตอนไหน
เขาก็ไม่ได้สนใจว่าจะกลับเอามาตอนไหนก็ไม่ได้เห็นนะครับ
สุดท้าย ก็รู้ว่าไปเจออาพาน ไปเจอไม้ ที่ข้างโบสถ์
แล้วก็ข้างสารากลางน้ำเราถึงได้รู้ว่าของนี่หาย
มีคนขโมย อืมสรุปคือผู้หญิงคนนั้นน่ะนะฮะ
เขาเดินเข้าไปแล้วก็เอาเอาพุ่มกระถิ่นต้นกระถิ่นเนี่ย
ดึงเงินออกแล้วเอากิ่งของพุ่มกระถิ่นกระพานเนี่ย
โยนทิ้งไว้ข้างโบสถ์ นะฮะแล้วผู้หญิงคนนี้ก็ได้เงินไปสองหมื่นกว่าบาท ค่ะ
นะฮะกรรมการวัดบอกว่าโอ้โหเป็นกรรมการวัดแล้วทำงานบุญแบบนี้มาสี่สิบปี
ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยนะอยากฝากฝากผู้หญิงในภาพเนี่ยผู้ก่อเหตุ
หรือใครคิดจะทำอย่าทำแบบนี้เลยมันบาปเงินที่ขโมยไป
มันเป็นเงินทำบุญของชาวบ้านตั้งใจถวายวัดเอาไปบุรณะสาราการประเรียนไหม
เก่าแก่อายุกว่าร้อยปีคุณเอาเงินทำบุญเข้าไปอะ
คุณได้สองหมื่นแต่สิ่งที่มันตามไปคือเวรกรรมมันหนักหนาสาหัสกว่านั้นเยอะ
คนเดี๋ยวนี้ไม่มีฮิริโอตปากันแล้วเหรอไม่ละอายชั่วไม่กลัวบาปเลยเหรอ
โอ้โหนี่มันงานกระถิ่นนะคะ